หมอปลอมนะฮะที่ไปสมัครเข้าทำงานแล้วโอ้โห
ไปฉีดฟิลเลอร์ไปฉีดโบท็อกให้กับคนที่เขามาขอรับบริการนะฮะ
จริงแล้วเธอเป็นอดีตเซลล์แล้วก็จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่๖
เป็นหมายจับของศาลอาญาลงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการ
คุ้มครองผู้บริโภค นะครับ
นางสาวอารินดา วรกิจเราที่ ต้องนะ ความผิดเรื่อง
โกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
โดยไม่รับอนุญาตนะครับ หรือใช้
ข้อความที่แสดงตนให้ผู้อื่นเข้าใจ

ความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพได้

ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

คืออ่านหมายจับนะครับแล้วก็คุมตัว

ตามหมายจับของสารอาญาในข้อหาช่อโกง

ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช้คำหรือข้อความที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่า
เป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม

โดยจับกลุ่มตัวได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ

รวมถึงเอกสารแสดงตัวตนของเธอ
การจับกลุ่มนางสาวอารินดานี่นะครับ

หรือว่าชื่อจริงของเธอคือพิมรดาพรนะครับ
เขาแจ้งความกับตำรวจปคบครับเมื่อสิบหกธันวาคม
ว่านางสาวอารินดาใช้เอกสารใบประกอบวิชาชีพ
เวชกรรมของแพทย์หญิงคนหนึ่ง
มาสมัครเป็นแพทย์ที่คลินิกทำให้เกิดความเสียหาย
นางสาวอารินดานะครับให้การรับสารภาพบอกว่า
เมื่อประมาณกลางปีสองพันร้อยหกสิบสี่เนี่ย
เธอเอาใบประกอบวิชาชีพของแพทย์หญิงท่านหนึ่ง
ที่คลินิกดังกล่าวจริงนะฮะ
คือจากนั้นเนี่ยคลินิกก็รับเธอเข้าทำงาน
รับเข้าทำงานเสร็จปั๊บนะครับก็มีการรับรักษานะฮะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยให้อยู่ในแผนกเกี่ยวกับผิวหนังนะครับ
ดูแลผิวหน้าพวกการฉีดฟิลเลอร์การฉีดโบท็อกอะไรพวกนี้
เธอยอมรับว่าเธอจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
เคยทำงานเป็นเซลล์อยู่ที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านจตุจักร
ต่อมาคลินิกดังกล่าวเนี่ยขยายสาขาเธอก็มีประสบการณ์ใช่ไหม
เขาก็แต่งตั้งให้เธอเป็นผู้จัดการสาขาแล้วก็เป็นเซลล์
ระหว่างทำงานในคลินิกเอาแล้วเคยฉีดเปล่าโบท็อก
เคยทำเปล่าคืออย่างนี้ฮะ
เวลาที่เขาฉีดให้คนอื่นเหลือโบท็อกเหลือปั๊บ
คราวนี้เอามาทดลองกันเองในกลุ่มพนักงาน
เธอบอกเธอทำแบบนั้นจนเธอรู้สึกว่าเธอชำนาญ

ฉีกกันเองของเหลือไงของเหลือจากลูกค้าไงอ่า
ฉีดกันจนเธอบอกว่าเธอชำนาญ
จากนั้นเนี่ยตำรวจก็นำตัวนางสาวอารินดาเนี่ยนะมาสอบสวนที่ ปคบนะครับ

เอ้า ทำไมให้ประกันตัวไปตามจับได้มีคำชี้แจง
พันธุ์ตำรวจเอกเนติวงกุหลาบผู้กำกับการสี่บกปคบเนี่ยนะ
เขาอธิบายว่าทำไมให้ประกันคือตอนแรกเนี่ย
เธอเนี่ยคืออารินดาเนี่ยติดต่อมากับทนายความ
ขอเข้ามอบตัวในวันนี้วันนี้หมายถึงเมื่อ
เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาคมเนี่ยนะครับ

โดยมีพยานหลักฐานเป็นข้อความที่พูดคุยกันระหว่างทนาย
ที่นัดหมายจะมอบตัวนะฮะ
บอกว่าไอ้ที่หนีเนี่ยคือไปตั้งหลักก่อนนะครับ

อีกทั้งพนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วเห็นว่า
เจ้าตัวไม่มีเหตุที่จะหลบหนี
ไม่มีเหตุยุ่งเหยิงเป็นภาษากฎหมายหน่อยนะ
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็ไม่มีการข่มขู่พยาน
จึงให้ประกันตัวไปโดยมีหลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท

ในรายงานนะเขาบอกว่าอารินดาเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา
เธอบอกเธอเสียใจแล้วก็สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
โดยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
มีรายงานว่ามันมีคนที่ออกมาแล้วนะ
คนที่ไปฉีดไปฉีดอะไรอะโบท็อกกับเธอ

เอฟเฟคก็คือเอฟเฟคตอนหลังไม่มี
แต่ระหว่างที่ฉีดเนี่ยเขาบอกว่า

ฉีดเข้าไปเหรอเธอเริ่มฉีดเลยยังไม่ออกฤทธิ์เลย
แล้วจิ้มเข็มสดเข้าไปที่หน้า
โอ้โหเดี๋ยวดูว่าคุณพิมพ์ริพาย
เขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะ

แล้วสามผู้เสียหายที่เขาบอกว่า
โอ้โหเขาโดนหมอปลอมคนนี้ฉีดไป
พิมรี่พายต้องเอามากราบขอเข้ามาเลย